สิทธิ์มหันครับคุณผู้ชมครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่เลยทีเดียว
นะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนั้นต้อง
เผชิญกับความแปรปวนของลักษณะอากาศอย่างหนักครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นผลมาจากพายุฤดูร้อนนะครับ
มาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า

หลังจากนี้เป็นต้นไปสถานการณ์ดังกล่าวนั้นจะค่อยดีขึ้นนะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาแทนที่ก็คือเรื่องของอุณหภูมิความร้อน
ตอนนี้ลักษณะอากาศเมืองไทยของเราเป็นอย่างไร

พบว่าหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็น
ที่เข้ามาสร้างความปั่นป่วนให้กับลักษณะอากาศในเมืองไทยของเรา

ก็จะถูกแทนที่ด้วยบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
เนื่องมาจากความร้อนสีแดงที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ

หลายพื้นที่ครับจะต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัด
นอกจากนี้ครับในบริเวณตอนกลางของประเทศนั้น
ก็จะได้รับอิทธิพลจากกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อบเอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับที่จะทำให้บริเวณตอนกลางของประเทศนั้น
มีอากาศที่ร้อนรวมไปถึงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกครับ
ภาพรวมอุณหภูมิความร้อนเป็นอย่างไร
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
ช่วงเช้าพรุ่งนี้เริ่มต้นเลยนะครับ

พื้นที่ดังกล่าวนั้นมีอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะครับ
ช่วงกลางวันพบว่าหลายพื้นที่นั้น
เป็นสีม่วงนะครับก็คืออากาศร้อนจัด

อาจจะไต่ไปแตะ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต

สภาพอากาศแบบนี้ต่อเนื่องนะครับ

ใครที่ติดตามการพยากรอากาศ

บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ

ส่งผลอะไรต่อลักษณะอากาศ
ในเมืองไทยของเรานั้นวันนี้เดี๋ยวเรามา
ทำความรู้จักกันให้มากยิ่งขึ้นนะครับ

บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำเนี่ยนะครับ
คือบริเวณที่มีอากาศร้อนอุณหภูมิสูง

อากาศบริเวณดังกล่าวนั้นจะมีน้ำหนักเบานะครับ
สามารถที่จะลอยตัวสูงขึ้นได้

พัดวนหาจุดศูนย์กลางนะครับ
ในบริเวณที่เป็นซีกโลกเหนือ

ถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวนะครับ

ที่ต้องเผชิญกับปัญหาหมอกควันไฟป่า
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ห้องศร
รวมไปถึงในบริเวณจังหวัดเชียงรายครับ

การแปรปรวนต่อลักษณะอากาศนะครับที่มีผลแน่นอนครับต่อการใช้ชีวิตในระยะนี้ ดังนั้นการตรวจสอบ
พยากรณากาศอย่างต่อเนื่องถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นครับ ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยผมคุป